วันนี้มีความคืบหน้าคดีพ่อเลี้ยงโหดนะฮะที่ทำร้ายลูกเลี้ยงที่เป็นหญิงท้องเจ็ดเดือนจนเสียชีวิต
ค่ะนะปรากฏว่าเจอตัวแล้วนะครับความคืบหน้าเยอะด้วยเดี๋ยวท่านรอฟังต่อนะฮะ
คดีนี้เกิดขึ้นก็คือนายภูมิใจเหลืองทองอายุห้าสิบเจ็ดปีหรือว่านายใจ
เป็นพ่อเลี้ยงที่ลงมือฆ่านางสาวนัญชยา จันทโมคา ที่ท้องเจ็ดเดือนจนเสียชีวิต
คาบ้านพักแล้วก็หลบหนีไป ในท้องที่สอนอคันนายาวนะครับพื้นที่เกิดเหตุ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อสิบเอ็ดเมษายนนะครับ ใช้ค้อนทุบเขานะไม่ได้ทุบแค่ตามร่างกายอะ
มีร่องรอยการถูกทุบ ถูกกระทืบถูกทำร้ายไปที่ท้องของนางสาวนัญชยา
ที่เสียชีวิตพร้อมกับลูกในท้องวัยเจ็ดเดือนด้วยนะครับ
เหตุการณ์นี้ เบื้องต้นเนี่ย ทราบว่านายภูมิใจเหลืองทองอายุห้าสิบเจ็ดปี
ที่มีอาชีพขี่จักรยานยนต์รับจ้าง ซึ่งเป็นการขี่วินเถื่อนนะฮะ
เสื้อกั๊กอะไรก็ตัดมาเองนะครับ
มีปัญหากับแม่ของผู้ตายนะที่เป็นภรรยาที่อยู่ด้วยกัน
แล้ว ทางแม่ของผู้ตายเนี่ยเขาก็หนีไปอยู่ที่อื่น
นายภูมิใจโมโหก็เลยขู่เอาไว้
เคยขู่ไว้ว่าถ้าไม่กลับมาเนี่ยเดี๋ยวจะทำร้ายลูกเลี้ยง
จะฆ่าลูกเลี้ยงที่ท้องเจ็ดเดือน
ที่สุดแล้วก็ทำอย่างนั้นจริงนะฮะเหตุการณ์เกิดขึ้นในบ้านพัก
ที่เป็นทาวน์ฮาวส์สามชั้นในเขตคลองสามวากรุงเทพ
มีผู้ไปพบศพเมื่อวันที่สิบเอ็ดเมษายน
ก็หลบหนีไปแล้วทีเนี้ยวันนี้ตำรวจเนี่ย

มันมีมูลเหตุมากกว่านั้นเดี๋ยวท่านรอฟังนะครับ
แต่นายภูมิใจที่หนีไปสองวันวันนี้มีคนไปเจอตอนสายสาย
แล้วไปแจ้งตำรวจสอนอคันนายาวนะครับ
ปรากฏว่าผู้ต้องหากินยาเบื่อหนู
นอนน้ำลายฟูมปากอยู่ในป่าละเมาะแถวอู่รถเมษาย๑๒๒

อยู่ในแขวงคลองจันทร์เขตบางกะปิกรุงเทพ
หลังจากตำรวจกับทีมกู้ภัยเขาได้รับแจ้งก็ไปตรวจสอบนะครับ
ว่าเออเนี่ยมีคนที่กินยาฆ่าตัวตายเป็นยาเบื่อหนูอยู่ตรงนี้
ตรวจค้นในกระเป๋าของผู้ชายคนนี้พบสมุดบัญชีธนาคาร
ระบุชื่อนายภูมิใจเหลืองทอง
ชื่อเดียวกับผู้ต้องหาพ่อเลี้ยงโหดนี่แหละนะครับ
แล้วก็มีซองยาเบื่อหนูอยู่สี่ซองที่ถูกทิ้งไว้แถวนั้น
แถวคลองพังพวยไม่ไกลจากจุดที่พบผู้ต้องหามากนัก
เจ้าหน้าที่ก็ช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาลนะฮะ
ทางแพทย์เขาก็ต้องรักษาอาการอะไรพวกนี้ให้

อันนี้เป็นหลักของการช่วยเหลือตามมนุษยธรรมต้องช่วยเหลืออยู่แล้ว
ส่วนดำเนินคดีเดี๋ยวตำรวจเขาก็รับไปดำเนินคดีต่อ
ฟังท่านภูมิกับสนคณะยาวที่ให้ข้อมูลไว้ก่อนนะครับ
ในขั้นตอนปฏิบัติครับตอนนี้ก็อยู่ในการควบคุมของแพทย์นะ
เพื่อรักษาครับหากออกจากโรงพยาบาลเราก็
นี่ก็มีญาติของผู้เสียชีวิต ก็มาหลายท่านนะครับมาดูนะครับ
เราก็กำชับแล้วว่าห้ามห้ามมารุมทำร้าย นะครับ
หาที่โรงพยาบาลโดยเด็ดขาดนะครับ
งั้นงั้นก็จะถูกดำเนินคดีนะครับก็ให้ความร่วมมือดีครับ
นี่ที่ท่านภูมิกับการสอนอคณะยาวให้ข้อมูลตอนแรกที่พบตัว
ค่ะอ่าท่านให้ข้อมูลกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีเพิ่มเอาไว้เดี๋ยวท่านรอฟังนะครับ
หลังจากที่พบตัวนายภูมิใจผู้ต้องหานายภูมิใจพ่อเลี้ยงโหดเนี่ย
ตรงนี้แล้วเจ้าหน้าที่นำตัวไปส่งโรงพยาบาลแล้วต้องช่วยเหลือล้างทงล้างท้องอะไรก็ว่ากันไป
คุณระวีการแก้ววิจิตผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปตรวจสอบบริเวณอู่รถเมษายหนึ่งร้อยยี่สิบสองนะครับ
ไปเจอนางสาวพิษสมัยหงษากันแม่ค้าร้านอาหารตามสั่ง
ซึ่งเป็นคนที่ไปเจอนายภูมิใจคนแรกเลย
นางสาวพิสมัยบอกว่าเมื่อช่วงสายสายวันนี้กำลังทำอาหารอยู่ที่ร้าน
อยู่อยู่สังเกตเห็นคนนอนดิ้นทุรนทุรายอยู่ใต้ต้นไม้ในป่าละเมาะ
กำลังมาเปิดร้านกับแฟนได้ยินเสียงแบบร้องโหยหวนไปดูกันนะฮะ
อยู่แถวแถวหลังร้านเป็นป่าละเมาะผู้ชายคนหนึ่งกำลังนอนดิ้น
เดินไปดูมีน้ำลายฟูมปากนะ ก็เดินไปถามว่าเอ๊ะเมา
เหรออืมอ่าแต่ว่าชายคนนี้บอกว่าเปล่ากินยาเบื่อหนูเข้าไป
คือตอบได้ด้วย อ่า ถามว่าเอาแล้ว แล้วกินทำไมอะ
นายภูมิใจบอก ไปฆ่าลูกสาวมาอะไรอย่างเงี้ย อ่า อืม
อันนี้ตามรายงานข่าวที่ออกมาในตอนแรกนะ
ก็เลยถามว่าเอ๊ะนี่ใช่คนที่เป็นข่าวหรือเปล่า แล้วชายคนนี้ก็
เหมือนแบบจะหมดสติไปค่ะก็เลยโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาตรวจสอบนะฮะ
เดี๋ยวฟังที่ทางผู้ที่เขาเจอคนแรกเลย บอกกับทีมข่าวของเรานะฮะ
ตกใจค่ะหันไปเจอเขานอนตะเกียกตะกายอยู่
แต่เราไม่แน่ใจว่าเป็นใครหรือเปล่าก็เลยให้แฟนไปดูค่ะ
พอไปดูแล้วสภาพเขาน้ำลายฟูมปากเลย
ทำอะไรไม่ถูกแล้วหยุดทำกับข้าวแล้วก็โทรแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่ง

ดูเหมือนแบบ คือน่าจะไม่ไหวแล้ว
คือแบบเขาคงเครียดนะคะ
เพราะว่าตรงนั้นมันมีตอนที่เราไปเจอครั้งแรกอะ
มีบุหรี่กับไฟแชคเขานั่งเขาน่าจะเครียดแหละ
ไม่รู้ว่าเข้ามาตอนกี่โมงเพราะเรามาเปิดร้านก็เก้าโมงสิบ
เจ้าหน้าที่มามูลนิธิมาคุยกับเขารู้เรื่องนะคะ เขาถามว่าเมาหรือเปล่าเขาบอกเขาไม่ได้เมา
ไม่ได้เมาแล้วมานอนทำไมตรงนี้เขาบอกเขากินยายาฆ่าหนูมา

เขาบอกเขาฆ่าฆ่าคนมาถามว่าฆ่าใครฆ่าลูกสาวเขาว่าอย่างนี้

ออกมาคิดแล้วว่าต้องใช่คนที่มาเป็นข่าวนะคะ
คุณพิสมัยยังพาทีมข่าวของเราไปดูจุดที่พบนายภูมิใจด้วย
ก็ยังเห็นว่ารองเท้าของนายภูมิใจเนี่ยยังอยู่ตรงจุดนั้นอยู่เลยค่ะ
บอกว่าพื้นที่ตรงนี้ปกติไม่ค่อยมีใครเข้ามาหรอก
มันเป็นป่ารกแล้วก็ไม่ได้เป็นทางลัดอะไรหรือว่าเชื่อมต่ออะไรกับเส้นทางอื่นด้วย
เชื่อว่านายภูมิใจคงจะนั่งรถมาลงที่อู่รถเมย์แล้วก็เดินเข้ามาตรงนี้เองนี่แหละ
แล้วก็ตัดสินใจกินยาเบื่อหนูเข้าไป
ทีนี้ทีมข่าวของเราก็ได้ไปพูดคุยกับญาติของนางสาวนัญชยาจันทโมคา
ผู้เสียชีวิตที่วัดสัมมาชัญญาวาสด้วยนะคะ
ญาติก็บอกว่ารู้เรื่องแล้วล่ะที่ว่าเจอตัวนายภูมิใจแล้วว่ากินยาเบื่อหนูพยายามฆ่าตัวตาย
นางพิมวิมลจันทโมคาแม่ของผู้ตายหรือว่าก็ภรรยานะคะ
ก็บอกว่าเชื่อนะว่าที่นายภูมิใจทำแบบนั้นเนี่ยต้องการหนีความผิดในสิ่งที่ก่อเอาไว้
หลังจากนี้ต่อให้มาขอขมาก็คงจะไม่รับ
และขอขอบคุณทุกคนที่ช่วยเหลือจนสามารถจับตัวนายภูมิใจมาได้
เขาพยายามจะหนีปัญหาในเมื่อเขาทำในสิ่งที่เขาต้องการแล้วเพราะชีวิตเขาเขาก็ไม่มีใครตัวคนเดียวเขาก็ ตายก็ได้ ไม่มีอะไรที่จะต้องอยู่ในโลกใบนี้แล้วเขาจะชอบพูด
ก็ขอขอบคุณสื่อทุกคนค่ะที่ช่วยเหลือแล้วก็ ไวมากค่ะมันเป็นหูเป็นตาให้ทุกอย่างเพราะว่า เราและลูกทุกคนนอนไม่หลับ เครียดมากค่ะ ค่ะ อยากให้เขารับโทษตามกฎหมายค่ะคือกรรมใครก็คนใดก่อก็คนนั้นรับไป
ถามว่าอยากอยากให้มาไหมอยากให้มาค่ะให้เขามาดูสิ่งที่เขาทำมันน่ากลัวไหม
ผู้หญิงคนหนึ่งที่ตั้งท้องหัวจิตหัวใจเขาทำด้วยอะไรเขาทำทำลงไปทำไม
แต่ที่นี่ไม่รับขมาค่ะไม่รับเด็ดขาดค่ะ
คือทางครอบครัวผู้ตายก็เชื่อว่าผู้ต้องหาคงจะฆ่าตัวตายเพื่อหนีความผิด ค่ะ
เราได้ยินข่าวตอนแรกเราก็คิดอย่างนี้แหละใช่ไหม
แต่เดี๋ยวท่านรอฟังนะท่านรออีกแป๊บหนึ่งเพราะว่าข้อมูลล่าสุดที่ตำรวจให้กับผู้สื่อข่าวของเราเนี่ย
มันอาจจะไม่ใช่การฆ่าตัวตายหนีความผิดแบบนั้นก็ได้ เดี๋ยวท่านรอฟัง เดี๋ยวรอฟัง
ข้างแม่ผู้ตายเนี่ยค่ะก็คือนายธนวัฒน์แก้วคำสอนสามีของผู้ตายก็บอกว่าที่ผ่านมาภาวนามาตลอดเลยนะ
ขอให้ตำรวจจับตัวคนก่อเหตุให้ได้ซึ่งเชื่อว่าตอนนี้ทั้งภรรยาแล้วก็ลูกของเขาคงจะนอนตายตาหลับ
แต่ถ้าหากนายภูมิใจสำนึกผิดแล้วจะมาขอขมาศพ
เขาก็อยากจะถามกับนายภูมิใจด้วยตัวของเขาเองเลย
ว่าทำแบบนี้กับลูกและเมียเขาทำไม
ทีนี้ประเด็นเรื่องการดำเนินคดีกับนายภูมิใจเนี่ยนะคะ
ก็ลำดับแรกเลยแน่นอนต้องระวังโทษประหารชีวิตค่ะ
ซึ่งนายธนวัฒน์เองขอเลยนะคะ
ขอตำรวจอย่าลดโทษให้กับพ่อเลี้ยงใจโหดคนนี้
อยากให้ภรรยาและลูกสาวของเขาเป็นเคสตัวอย่างให้กับสังคมค่ะ
คือผมเห็นหลากหลายคดีมากเลยที่ทำร้ายผู้หญิงทำร้ายคนท้องแล้วก็แบบเขาเสียชีวิตอะ เขาไม่เคยทำความผิดก็จริงพี่ แต่พอมันเกิดขึ้นมาแล้วอะ โทษประหารรับปุ๊บ ก็เหลือจำคุก มีลดโทษบ้างมี
คือประหารคือประหารนะพี่ผมอยากให้ทางตำรวจ หรือผู้ที่มีเกี่ยวข้องไงพี่ช่วย
หรือว่าผมไหว้แล้วกันพี่ช่วยในคดีนี้หน่อย
ถ้าเขาจะมาก็ผมพร้อมอยู่แล้ว

จะคุยกับเขาที่เขาทำลงไปเนี่ยคือ
อะไรที่ดนใจให้เขาทำแบบนี้
เพราะว่าการกระทำของเขามันเยี่ยมเกินมนุษย์อะพี่
ใช่เบื้องต้นผมคุยกับเขาขอคุยกับเขาก่อน

ตรงนี้คือผมผมทำใจรับไม่ได้
ข้อหาที่นายภูมิใจผู้ต้องหาถูกตำรวจแจ้งเอาไว้
แล้วก็สารอนุมัติหมายจับเนี่ยเกี่ยวกับการเจตนาฆ่าเนี่ย
โทษสูงสุดคือประหารชีวิตนะฮะ
แต่ว่าทางครอบครัวผู้ตาย จะเป็นคุณแม่หรือว่าเป็นสามี
เขาก็มองว่าที่สุดแล้วมันจะนำไปสู่การประหารชีวิตจริงหรือเปล่า
คือ พอพูดถึงเรื่องโทษประหารชีวิตเนี่ยทุกคนก็จะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า กับผู้ชายคนนี้เนี่ย

เอาเข้าจริงเดี๋ยวพอเข้าไปสารภาพก็ลดโทษกึ่งหนึ่งเป็นจำคุกตลอดชีวิต
แล้วก็มีการลดหล่อนไปเรื่อย ครับ ส่วน ศพของนางสาวนัญชยาพร้อมกับ ลูกเจ็ดเดือนที่อยู่
ท้องเนี่ยนะครับจะมีพิธีชาปนกิจศพ วันที่สิบเจ็ดเมษายนนี้นะครับ ทีนี้นายภูมิใจผู้ต้องหานะครับที่กินยาเบื่อหนู หวังจะฆ่าตัวตายแล้วเมื่อเช้ามีคนไปเจอถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับ ค่ะ
ล่าสุดนะครับท่านผู้กำกับการสอนอคันนายาวที่ให้ข้อมูลกับคุณระวีการแก้ววิจิตผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีนะครับ
พันธุ์ตำรวจเอกสิงห์สิงห์เดชท่านบอกว่าตอนนี้ตำรวจรับตัวมาสอบปากคำที่สอนอคันนายาวเรียบร้อยแล้วนะฮะ

ตั้งแต่เมื่อห้าโมงเย็นรับตัวมาที่สอนอคันนายาวแล้ว
อาการพิษเพิษอะไรจากยาเบื่อหนูที่กินเข้าไปเนี่ย ไม่เยอะ อาจจะเห็นว่าสี่ซอง
แต่ที่กินเข้าไปตำรวจบอกว่านิดเดียว
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่สันนิษฐานว่าผู้ต้องหาที่ทำไปแบบกินยาเบื่อหนูเหมือนฆ่าตัวตายอาจจะทำเป็นเพื่อให้ดูสำนึกผิด เพื่อเป็นการทุเลาโทษ
อันนี้ข้อมูลจากตำรวจนะฮะบอกว่าผู้ต้องหาน่าจะทำเพื่อเป็นการให้ดูสำนึกผิดเพื่อใช้เป็นการทุเลาโทษเท่านั้น
ไม่น่าจะฆ่าตัวตายจริงๆเพราะปริมาณยาเบื่อหนูที่กินเข้าไปมีเพียงเล็กน้อยที่พบในกระเพาะอาหาร ไม่ถึงขั้นทำให้เสียชีวิตได้แน่ๆ

แต่เดี๋ยวต้องสอบปากคำเพิ่มเติมนะครับอย่างละเอียด
แต่พฤติกรรมนั้น มันเป็นอย่างนี้ฮะท่านภูมิกับการสอนอคณะยาวบอกก็คือ
นายภูมิใจผู้ต้องหาในวันก่อเหตุสิบเอ็ดเมษายนเนี่ยที่เราเห็นภาพจากกล้องวงจรปิด
เดินเข้าเดินออกบ้านนะเดินเข้ารอบนึงแล้วก็เดินออกไปรอบนึงที่ใส่เสื้อกั๊กวินจักรยานยนต์อะ
จักรยานยนต์แถวนั้นบอกว่าอันนี้เป็นเสื้อกั๊กเถื่อนที่ทำขึ้นมาเองนะ

แถวนั้นเขาก็ไม่ขี้เกียจจะว่าอยากจะขี่อะไรก็ขี่ไปแต่ว่าไปขี่อย่ามารับคนตรงวินก็แล้วกัน
ตรงนี้วันนั้นน่ะคือภรรยาของตัวเองที่เป็นแม่ผู้ตายเนี่ยที่ทะเลาะกันด้วยเนี่ยเขาหนีไปอยู่ที่อื่นแล้ว
นายภูมิใจ บอกว่าวันนั้นโทรไปหาภรรยาแล้วไม่รับสาย

ไม่ยอมรับสายเพื่อจะคุยด้วย ก็เลยเดินกลับมาที่บ้าน แต่ไม่ใช่ว่า โมโหแล้วจะมาลงที่ลูกเลี้ยงที่ท้องเจ็ดเดือนตั้งแต่แรกแล้วนะ
มูลเหตุก็คือว่ามาถึงบ้านเนี่ยมาขอเงินลูกเลี้ยง

แต่เดี๋ยวต้องสอบปากคำอย่างละเอียดอีกครั้งแล้วลูกเลี้ยงไม่ให้
ก็เลยทำร้ายเขาเอาค้อนทุบเขาจนเขาตาย

มันก็อาจจะมีส่วนเรื่องของโมโหภรรยา แต่อีกมูลเหตุหนึ่งคือมาถึงบ้านแล้วจะมาขอขอเงินลูกเลี้ยง สองพัน บาทแล้วเขาไม่ให้
ซึ่งโดยปกตินายภูมิใจเป็นคนที่เล่นการพนัน เล่นสนุกเกอร์พนันสนุกเกอร์ และ ชอบมาของเงินคนในบ้านบ่อยๆอยู่แล้ว
เมียตัวเองอะไรแบบนี้
ทีนี้เมียไม่อยู่ไงวันนั้นต้องการเงิน เมียไม่อยู่โทรไปก็ไม่รับสายเมียทะเลาะกันแล้วเมียหนีไปอยู่ต่างจังหวัด ค่ะ
กลับมาที่บ้านหลังเนี้ย เจอลูกเลี้ยงของเงินลูกเลี้ยงลูกเลี้ยงไม่ให้ ทำร้ายเขาจนตายเขาท้องเจ็ดเดือนนะครับ ตีเขาจนตายเลย
หลังจากนั้นก่อเหตุแล้วที่เห็นเดินออกจากบ้านไปเนี่ยที่ตามภาพกล้องวงจรปิดเนี่ยนะฮะ ขี่จักรยานยนต์ของตัวเองอะที่ใช้ขี่รับคนผู้โดยสารเนี่ยนะที่เป็นวินเถื่อนเนี่ย
ขี่ไปที่จังหวัดฉะเชิงเทรา ที่เป็นบ้านเกิด พื้นที่เกิดเหตุแถว คันนายาวนะแถวคลองสามวากรุงเทพ ไปนอนวัดที่ฉะเชิงเทราหนึ่งคืน คืนวันที่สิบเอ็ดเมษายน
จากนั้นก็ออกจากวัด วันที่สิบสองเมษายนไปนอนโรงแรมเปิดโรงแรมนอน นายภูมิใจบอกกับตำรวจว่า วันที่ไปอยู่ที่โรงแรม

พยายามฆ่าตัวตายมาแล้วหนึ่งครั้งด้วยการเอาสายไฟในโรงแรมเนี่ย
วันนี้สิบสามเมษายนตอนเช้าออกจากโรงแรมเอารถไปทิ้งที่หน้าร้านสะดวกซื้อแถวลาดกระบังย้อนจากฉะเชิงเทรามาที่ลาดกระบังอีกครั้ง เพราะว่า กลับมา

เคยทำงงทำงานแถว อู่รถเมล์อะไรแถวนี้หรือเปล่าอะไรประมาณอย่างเงี้ยกลับมาแถวแถวเนี้ยนะ เอารถไปทิ้งที่หน้าร้านสะดวกซื้อนะครับแล้วก็ซื้อยาเบื่อหนูกิน ซื้อกินแล้วก็เดินไปเรื่อยๆ แล้วมาถึงตรงอู่รถเมล์พอดี อืม
ก็เกิดอาการน้ำลายฟูมปากร้อง โหยหวนฟุบอยู่ตรงนี้ แล้วแม่ค้าร้านอาหาร ตามสั่งแถวนั้นเขาได้ยินเสียงเขาก็มาเจอเนี่ยแหละ อันนี้คือสิ่งที่ตำรวจบอกว่าเป็นการสอบปากคำเบื้องต้น เดี๋ยวต้องเอาอย่างละเอียดกันอีกครั้งหนึ่ง นะฮะ อืม ก็มาเจอ ใช่ ค่ะเรื่องนี้คนติดตามดูอยู่เยอะนะคะก็เชื่อว่าตำรวจน่าทำงานเร็วแหละ อืม อืมอะ ส่วนเรื่องข้อหงข้อ
ตำรวจเขาก็แจ้งสูงสุดแล้วนะฮะโทษสูงสุดถึงขั้นประหารชีวิตแต่กระบวนการในชั้นศาลแล้วก็ต้องว่ากันไปอีกทีหนึ่งนะครับ